คุณผู้ชมครับกลับมาติดตามประเด็นทางการเมืองในประเทศกันบ้างนะครับ
กระบวนการพิจารณาของสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ที่คดีการปล่อยปะละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวนะครับ
วันนี้เริ่มเข้าสู่กระบวนการไต่สวนพยานของฝ่ายโจทย์นัดแรกผ่านไปสองชั่วโมงแล้ว
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณจริยาสิริสันพงศ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากศาลดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองครับ
อดีตนายกรัฐมนตรีก็มั่นใจในความพร้อมที่จะชี้แจงการไต่สวนพยานฝ่ายโจทย์นัดแรกในคดีนี้นะคะ
ท่ามกลางประชาชนจำนวนหนึ่งที่มาปักหลักคอยให้กำลังใจบริเวณหน้าศาลด้วยค่ะ
กระบวนการไต่สวนพยานฝ่ายโจทย์นัดแรก
ในคดีปล่อยป่าละเลยให้เกิดการทุจริตโครงการรับจำนำข้าว
ตามนัดของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
โดยระบุก่อนเข้าร่วมรับฟังนะคะว่ามีความพร้อม
และจะทำอย่างเต็มที่เพื่อให้สารพิจารณา
ขณะที่การไต่สวนพยานของฝ่ายตัวเองในเดือนเมษายนก็มีความพร้อมเช่นกันค่ะ
ส่วนกรณีที่มีการเพิ่มเติมพยานจากสำนวนของปปชสองปากจากสี่ปาก
ไต่สวนในวันนี้ก็ไม่รู้สึกกังวล
เพราะจะชี้แจงต่อสารตามพยานหลักฐานค่ะ
ด้านนายนรวิทย์ล่าแหล่งทนายความนะคะก็กล่าวว่าจะเสนอข้อเท็จจริง
และจะชี้แจงว่ามีพยานส่วนไหนบ้างที่ไม่อยู่ในชั้นการไต่สวนของปปช.

ไว้ในชั้นปปชแล้วก็ยังมีพยานบางคนบางท่าน
ยานเหล่านี้มาก่อนนะคะ เมื่อมันเป็นพยานส่วนหนึ่งที่ไม่เคยอยู่ในชั้นของ
ปชค่ะเรากังวลไหมคะเพราะเหมือนว่าจะเป็นข้อมูลใหม่ที่เสริมเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ คือคืออย่างนี้พอดีเรา
เราก็พยายามที่จะนำเสนอข้อเท็จจริงให้ให้ศาลได้รับรู้นะฮะข้อเท็จจริง
ตอนนี้เข้าสู่สำนวนว่าพยานอันไหนบ้างที่ไม่
ให้การในปปชแล้วก็อันไหนที่ที่มีการเพิ่มเติม เต็มที่ครับ ก็ทำอย่างเต็มที่ค่ะ ก็ทำอย่าง
ต็มที่ค่ะก็เดี๋ยวคง คงจะว่ากันไปในเนื้อหาก็คงจะนำเสนอนะคะทางทางแนวคิดฝั่งเราเขาต้องให้ทางศาลพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของพยานฝั่งเราเองตอนนี้เราก็พร้อม
กันใช่ไหมคะที่จะเตรียมนัดไต่สวนกันกลางเดือนเมษาต้นเดือนเมษาเนี่ยค่ะ
สำหรับพยานฝ่ายอัยการโจทก์ที่ศาลไต่สวนทั้งหมดในวันนี้มีทั้งหมดสี่ปากจากสิบสี่ปากนะคะ
ประกอบด้วยนายนิพนธ์พัวพงศกร
ซึ่งเป็นพยานที่อัยการต้องการนำมาเปิดประเด็นให้ศาลเห็นในภาพรวมของโครงการรับจำนำข้าวค่ะ

นายประจักษ์บุญยางรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน
นายจิรชัยมูลทองโรยอดีตรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
สำหรับบรรยากาศบริเวณด้านหน้าศาล

และอดีตรัฐมนตรีในรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์มาให้กำลังใจ
รวมถึงประชาชนจำนวนหนึ่งด้วยค่ะ
โดยส่วนหนึ่งนะคะเป็นชาวนา

ก็ยังมาเพื่อเรียกร้องให้พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
มีความจริงใจในการช่วยเหลือชาวนา

ไม่ใช่ช่วยเหลือเพียงเกษตรกรชาวสวนยางเพียงอย่างเดียวค่ะ

ขณะนี้อยู่ระหว่างการไต่สวนปากที่

รายงานจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ
ขอบคุณครับวันนี้นางสาวยิ่งลักษณ์พร้อมกับทนายความ

สู้เต็มที่ยิ้มสู้กับการไต่สวน
พยานฝ่ายโจทย์แรกในวันนี้ก็ติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ